ต้องบอกว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ มีประเด็นร้อนแรงที่เกิดขึ้นในแวดวงของตลาดทุน
ร่วงหนักนะคะ แล้วก็ทำให้เหมือนกับว่ารายย่อยเนี่ย
เทรดไม่ได้นะคะ เรื่องราวมันเป็นมายังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้
เนี่ยไทยรัฐมันนี่เนี่ยเราจะมาชวนคุยกับผู้เชี่ยวชาญ
เกี่ยวกับให้ทุกคนเนี่ยได้ทำความเข้าใจกับเรื่องของ
Bot Trade กันจริงๆว่าสิ่งนี้มันคืออะไรแล้วมันทำงาน
ยังไง มันเข้ามาทุบรายย่อยให้เทรดหุ้นไม่ได้ขนาดนั้น
เลยเนี่ยจริงหรือเปล่านะคะ วันนี้ค่ะรายการ Money Issue นะคะ
ก็เลยมาชวนคุยกับคุณวรชาติพิรุณรักษ์นะคะ ซึ่งเป็น
กรรมการผู้จัดการบริษัทสยามอินเทลลิเจนซ์เทคโนโลยีจำกัด
หรือเป็นผู้ก่อตั้ง Wow Robot นั่นเองค่ะ ขอเชิญพบกับพี่ตา
ได้เลยค่ะโอเคสวัสดีครับสวัสดีคุณระดาด้วยนะครับสวัสดีผู้ชม
ทางบ้านด้วยครับ ค่ะ ต้องบอกว่า สัปดาห์ที่ผ่านมาคำว่า
Bot Trade เอส เอฟที โหมีการพูด ถึงกันเยอะมากเลยค่ะพี่ต้า อือฮึ อือฮึอือฮึ
อยากให้ พี่ต้าเนี่ยอธิบายให้กับคุณผู้ชมของเรากันสักหน่อย อือฮึ
ว่า สิ่งเนี้ยจริง ๆ แล้วเนี่ยมันคืออะไรแบบแบบแบบเข้าใจกันอือฮึ
นั่นเองหน้าที่ของเขาเนี่ยก็คือทำงานตามโปรแกรมที่เราวางไว้ค่ะ

คือ robot เนี่ยออกมาเพื่อมาทำงานที่เป็น routine
ทดแทนการเอ่อทดแทนคนเนาะที่จะต้องมานั่ง ทำงานอะไรที่เป็น routine routine นะครับ ค่ะ
ในตลาดได้ทุกตลาดเลยที่เรามองเห็นส่วนต่างของ ราคาของสินทรัพย์เดียวกัน แต่อยู่กันคนละตลาดนะครับอืม ค่ะ
เราสามารถที่จะเข้าออเดอร์แบบ long เราสามารถที่จะซื้ออีกที่หนึ่งไปขายที่หนึ่ง
แล้วถ้าสัญญาราคา สอง อันมามามาประจบกันนะครับ เราสามารถปิดทั้งปิดสัญญาทั้งสองที่ได้ทันทีทันใด นะครับ อืม
แล้วก็เราใช้จริงในตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลมากกว่าในตลาดหลักทรัพย์ไทย
คือ robot เนี่ย ผมมองว่ามันขึ้นอยู่กับนักพัฒนาดีกว่าครับ
ว่านัก พัฒนา robot เนี่ยจะออกแบบกลยุทธ์ในการซื้อขายนะครับอืม
ทำตามคำสั่งที่นักพัฒนาป้อนคำสั่งลงไปให้ robot ทำงานดีกว่าเนาะ อืม
ซึ่งมันอาจ จะมี แต่เพียงแต่ เราไม่ได้ใช้แค่นั้นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่า คือเราไม่รู้ว่ามันมีจริงหรือเปล่า อืม ค่ะ อืม ค่ะ
หรือว่าที่เราเห็นว่ามันกระพริบไวจัง เลย ทำไมมัน เปลี่ยนไวจังเลย อือฮึ
ซึ่งจริงๆอะมันมีปัจจัยหลายอย่างที่มันอาจจะไม่ได้ไปเหมารวมว่า
ผมมองว่าจริงๆแล้วมันต้องแยกประเด็นกันนะ
กับกลตอนุญาตให้เราทำได้

คุณลดาก็สามารถ short sell ได้นะ

ถูกต้อง ถูกต้องว่าเราเราจะสามารถ
ชำระสัญญาได้ เพราะเรามี

ผมมองว่า short sell จำเป็น
ต้องมีเพื่อเพื่อ hedge

ไม่เช่น นั้นเราอะยกตัวอย่างก็ได้ ค่ะ

แต่ ผมมองว่าสภาพตลาดอืม
ปัจจุบันน่ะอาจจะไม่เอื้อ

ผมอะจำเป็นที่จะต้องไปซื้อ

ขายหุ้นนะ แต่ผมเอา หุ้นของตัวเองอะ อืม

ตลาดหลักทรัพย์ รวมถึงแม้กระทั่งค่ะ

ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นปัญหากับตลาดหลักทรัพย์

ก็ไม่ได้เยอะมากนะ ก็คือตัว ค่ะเรื่อง

มันเป็นเครื่องมือเพื่อป้องกันความเสี่ยงของ
ของผู้บริหารกองทุนด้วยนะครับ

แล้วคุณณดาถามแน่นอนเลยว่าเอาแล้วอย่างนี้
เป็นประเด็นกันเนี่ย มันเป็นยัง ไงบ้างครับ ใช่ค่ะ Naked Short อืม
เวลาเราไม่มีหุ้นในในสินทรัพย์ตัวหนึ่งดีกว่า

เราสามารถไปขอยืมได้

ไม่เป็นเขา เรียกว่า เป็นอะไรเป็น ซันเซ็ตอ่า มัน ธุรกิจมันไปไม่ได้มันลงแน่นอน
ราคาหุ้นลงมาเนี่ยเขาต้องเอาเงินที่เขาขายไปแล้วนะครับค่ะ
มาซื้อหุ้นกลับ แล้วไปคืนกับสถานที่ที่เขายืมมา
เขาจำเป็นต้องซื้อหุ้นคืน แล้วไป คืนไปคืนกับเอ่อเอ่อเอ่อกลุ่มกลุ่มทุนที่เขายืมมา อืมคนที่เขายืมมา
ดังนั้นถ้าเราเป็นรายย่อย เราแห่กัน buy ราคา ขึ้นกันไป ค่ะ
เลย จน หุ้นที่เขาขายหมดมือแล้วอืม
เขา จำเป็นที่จะต้องมาไล่ซื้อราคาสูงๆกลับคืนกลับไปคืนหุ้น อืม
เอาหุ้นตัว นั้นกลับไปคืน เขา อะจะขาดทุน เพราะเขาจะต้องไล่ซื้อ อืมค่ะ
แล้วมันจะทำให้เราที่เป็นนักลงทุนรายย่อยที่รวมตัวกันซื้อหุ้นนั้นน่ะ
ทยอยขายข้างบนไปเรื่อยๆ ก็จะเกิดกำไร อืม
ซึ่งประเด็นเนี้ยมันก็ต้องมานั่งดูว่า เอ่อ ตัวตลาดหลักทรัพย์ไทยเองนั้นได้มีการ
เขาเรียกว่านะครับได้มีการเฝ้าระวังไว้ไว้ไหมค่ะ
ว่าหุ้นที่ไปยืมมาเนี่ย เอ่อ มีหุ้นจริงหรือเปล่านะครับ
ห้าม ห้ามต่างชาติถือหุ้นเกิน สี่สิบเก้า เปอร์เซ็นต์ สุดใช่ไหมครับ สี่สิบ เก้า อือฮึ
หรือ ยืมไปเท่าไหร่ พอปัจจุบันเนี่ยเป็นข้อดีสำหรับรายย่อยนะอือฮึ
ในการเข้ามาซื้อขายหรือเข้ามาลงทุนด้วยเป็นปัจจัย ค่ะอืม อืม ค่ะ เพราะคราวนี้ขอย้อนกลับไปที่ เอช เอฟ ที อีกนิดหนึ่งค่ะพี่
ก็คือว่า คืออย่างที่เราบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสภาพของตลาดไทยอะก็มองว่ามันอาจจะ
คือถ้าในมุมพี่ต้าเนาะ อาจจะไม่ได้ เหมาะเท่า เท่าไรในการที่จะแบบ ว่า อือฮึ อืมอืม

มันต้อง เพียงพอให้เราเกิดกำไร ในการ ซื้อถูกและขายแพงทันทีนะครับ อืม ค่ะ อืม
ก็จะสามารถทำให้เราเข้าเร็วออกเร็วได้ ตลาดที่สินทรัพย์เดียวกัน
เขาเรียกว่าสินทรัพย์เดียวกันแต่ขายกันอยู่คนละตลาด
พอเกิดช่องว่างของทางราคาเนี่ย เราก็จะสามารถเข้าไปซื้อขายได้
ต่อมาคือค่าธรรมเนียมครับ ค่าธรรมเนียมต้องถูกค่ะ
คือผมมองว่า ตลาดไทยค่าธรรมเนียมไม่ถูกนะอืม
ในเสี้ยววินาทีในตลาดไทยอะผมมองว่าเป็นไปได้ยากค่ะ
ผมมองว่าเราในฐานะที่เป็นนักพัฒนารายย่อยเนาะ
การเราไม่ได้เราไม่มีข้อได้เปรียบเรื่องค่าธรรมเนียม
ถ้าถามว่าเอ่อถ้าถามว่าตลาดยังไงเหมาะกับเราคือค่าธรรมเนียมถูก
เราสามารถดึงทุก pip มาได้เนี่ย อันนี้จะเหมาะกับเรา

เรามีทีมงานมากกว่า เรามีทีมงานประมาณ หกเจ็ด คนนะครับ
ดังนั้นโดยตลาดต่างประเทศนะครับ
แล้วก็โดยราคาที่ที่ถูกย่อมเยาวกว่านะครับ ค่ะ

ผมมองว่าจริงๆแล้วมันมันมันไม่ง่ายเนาะ
ดังนั้น เราต้องเลือกตลาดให้เหมาะสมกับต้นทุน ค่ะ
เพราะว่า ภาษาก็คือตอนนี้ทุกคนเอาไปพาดหัวข่าวกันเนาะ อืม
แต่ว่าคือทางตลาดหลักทรัพย์เองเขาก็บอกว่าพยายามที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้
คือมันก็เข้ามาในการแบบช่วยให้ลงทุนง่าย ขึ้นอะไรต่างๆเหล่านี้แหละ อือฮึ
เข้าถึงรายย่อยได้มากขึ้น เข้าถึงคนทั่วไปได้ มากขึ้น ครับ
แต่ต้นทุนน่ะมันไม่ได้ถูก แล้วจะทำ ยังไงอือฮึ
มันถึงจะแบบกลายเป็นถูกลง แล้วรายย่อยเข้าถึงได้ มากขึ้น อืม
พอมีวิธีไหมคะ คือในมุมมองใน
มุมมองในมุมมองนักพัฒนาแล้วกันเนาะเออ
มาทำเป็นเครื่องมือเพื่อช่วยสนับสนุนรายย่อยอีกทีหนึ่งนะครับ ผมมองว่าตลาดมาถูกทางแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เขามีการพัฒนาตรงนี้ขึ้นมานะครับ เขาจะสามารถทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ เอ่อ เขาเรียกนะ พัฒนาระบบได้ได้ง่ายขึ้นได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ต้นทุนทางค่ะอืม อืม การพัฒนาเนี่ยมันจะถูกลงนะครับ ค่ะ
คือไม่ได้เพิ่งมีเนาะผมมา จบที่
เราเอา robot เข้ามาทำแทนเราได้ ผมมองว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่คุณแพ้ในตลาดนะครับ เรียกได้ว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ดีกว่า ที่คุณ แพ้ในตลาดอะ อืมค่ะ
เกิดจากคุณไม่เข้าใจ เอ่อ กลยุทธ์ในการซื้อขาย แล้วคุณเลยแพ้ คุณไม่ได้แพ้ robot นะ พี่ เองก็ยังเทรดมือนะ ค่ะ อืม
ถามว่าจะเข้าถึงได้ยังไง ผมมองว่าอาจจะต้องส่งเสริมนักพัฒนา ให้ให้ให้เข้าถึงเครื่องมือในการพัฒนาได้ง่ายขึ้น อืม
แต่จริงๆแล้วอะต้องสอนให้ทุกคนเข้าใจกลยุทธ์การซื้อขายมากขึ้น
แล้วถ้า เรามีกลยุทธ์การซื้อขายที่ คือเราอะผมยกผมยกตัวอย่างนะครับ ตลาด อะมันไปได้แค่สองทางใช่ไหมครับคุณระดา ม ค่ะ
เราเอาเวลาของเราอะไปไปทำอย่างอื่นที่จะ ต่อยอดธุรกิจของเราดีกว่า อืม
แล้วผมมองว่าจะจะกินเยอะขึ้นเรื่อยๆ แต่ถามว่าผมมองว่านักลงทุนเราอะ
อืม ดังนั้นอย่าลืมนะครับ hedge fund แต่ละที่เขาบอกอยู่แล้วว่าเขามีกลยุทธ์การลงทุนอะไร
ค่ะพูดง่ายๆว่าแต่ละที่เนี่ยเขาก็มีกลยุทธ์ในการลงทุนของเขาอยู่แล้ว
แต่ว่าก็มีการเขียนโปรแกรมขึ้นมา เพื่อให้รันไปตามกลยุทธ์อือฮึ
แล้วทำไมตั้งตั้งคำถามว่าในยุคเทคโนโลยีแบบนี้แล้ว
อะไรที่มันต้องทำซ้ำจำเจทุกวันแล้วทำไมคนต้องมาทำเองหรือดูเอง
เพราะคราวนี้เราพูดว่าบอทมันก็มีข้อดีมากมายแหละ
แต่พอคราวนี้ถ้าอยากจะให้รายย่อยเนี่ยชนะบอ ทหรือว่าแบบอยู่กับบอทได้เนี่ยอือฮึ
มันจะต้องทำยังไงหรือว่าเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยมันมีความเสี่ยงอะไรของบอทที่เราอาจจะต้องระวังอือฮึ
เพราะว่าเดี๋ยวอยากจะให้ข้อมูลทั้งสองด้านด้วย
ผมมองว่า ผมมองความเสี่ยง robot ต่อมนุษย์เนี่ย ผมมองว่าอย่างหนึ่งเลยนะครับ
จะกดอะไรนะ จะกด ศูนย์จุดหนึ่ง กลายเป็นกด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บ้างล่ะ
จะกดหนึ่ง กลายเป็น นิ้ว อ่า นิ้ว พันกันบ้างแหละ บางทีนิ้วมันนิ้วมันไป

บอทเนี่ยมันมีข้อเสียอยู่เหมือนกันตรงที่ว่า
ถ้าไม่มีคนไปจับปรับจูนมัน หรือไม่มีคนไป ดูแลมันนะครับ ค่ะ
เราอะ จะต้องคอยเข้าไปปรับจูนสภาพของอืม
ค่ะ หลายคนเนี่ยมองว่าจากประเด็นสังคมที่เกิดขึ้นใน ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาอือฮึ

ริงๆเนี่ยผมอยากที่จะย้อนกลับไปสสมัยปฏิวัติรถยนต์เลยแล้วกันเนาะ
สมัยที่เรา ใช้ม้าอยู่เนี่ย แล้วแล้วพอมันมีรถยนต์มาวิ่งอยู่บนอยู่บนอยู่บนถนนเนี่ย ค่ะ
คนก็หาว่าตอนนั้นน่ะไอ้ไอ้ม้าเหล็กเนี่ยเป็นเป็นผู้ร้าย
จะ ทำให้เกิดอุบัติเหตุทำให้เกิดคนตาย ค่ะ
ทำให้ นู่นนั่นนี่ ดังนั้นเราใช้ม้าอยู่เหมือนเดิมดีกว่าแล้ว อืม
แต่สุดท้าย แล้วมันก็เกิดการปฏิวัติอะครับ อืม
พอคน เข้าใจมากขึ้นว่าเอ่อธุรกิจยานยนต์ตอนนั้นนะ อืม
เข้ามาปรับอย่างไรทำให้เราเดินทางได้สะดวกมากขึ้น

ผมมองว่าต่อไปเนี่ยคนจะเข้าใจมากขึ้น
เทคโนโลยีเนี่ยมันจะเข้ามาเพื่อที่จะให้เรา
เพื่อจะมาอยู่คู่กับเรา ผม มองว่าการที่อืม
เรามองเขาเป็นผู้ร้ายเนี่ยเพราะเรายังไม่เข้าใจเขามากกว่า

ความ ผิด ความผิดน่าจะไปอยู่ที่ช่องว่าง ค่ะ
ที่ตลาดน่ะก็พยายามแล้วก็กลต.ก็พยายามที่จะ
ที่จะศึกษานะครับ แล้วก็ปรับตัวตาม แล้วก็หาทางป้องกัน
และตอนนี้เนี่ยมัน กำลังเกิดขึ้นกับในวงการตลาดทุน อืม

แต่เพียงตอนนี้ ทุกคนรับผลกระทบจาก เอ่อ การเข้ามาของสิ่งเหล่านี้นะคะ อือฮึ
แต่ว่า ใดๆก็ตามเนี่ยพอมันเกิดขึ้นมันก็ต้องมีการปรับตัว อืม
เพราะ ว่าถ้าย้อนกลับไปในยุคสมัยของการเปลี่ยนแปลง ครับ
ถ้าไม่มี รถยนต์กฎหมายจราจรไม่มีทางเกิดแน่นอน นะคะ อือฮึอา ใช่
พอคราวนี้เนี่ยถ้าในยุคของ อ่า กับสิ่งที่เกิดขึ้นแบบนี้ เนี่ย อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นการแก้ปัญหาที่มันไม่ได้ตรงจุดหรือเปล่า
สำหรับกรณีนี้ อือฮึเอ่อจริงๆเห็นด้วยนะ คือผมว่าปัจจุบันเนี่ย
ไม่ว่าไม่แม้กระทั่งผมว่าตลาดเนี่ยหรือแม้กระทั่งกลตเนี่ยทำงานได้ได้ดีแล้วนะ
แต่เขาพยายามที่จะศึกษาและพยายามที่จะเรียนรู้และเข้าใจเทคโนโลยีเพิ่มมากขึ้น
เขาที่เป็นเอาจริงๆนะคนที่เป็นคนที่เป็นคนเขียนกฎนะ
มักจะตามหลังคนพัฒนาอยู่แล้ว เพราะว่านักพัฒนาไปข้างหน้าตลอดเวลาอือฮึใช่นวัตกรรมเกิดก่อนเสมอ
ใช่ โดยที่ไม่สนใจกฎอยู่แล้ว สุดสุดท้ายแล้วเนี่ย ไม่ว่านักวิทยาศาสตร์ค่ะ
หรือแม้กระทั่งใครทุกส่วนมากแล้วทุกทุกเทคโนโลยีเกิดจากการ แหกกฎทั้งนั้นเลยนะ
เลย เกิดการพัฒนาเกิดขึ้น ถ้าคนเรายังยืนอยู่บนกฎของกาลิเลโอแรงโน้มถ่วงนะ อืม
แล้วผมมั่นใจเลยว่าเขาก็พยายามที่จะสอดส่องดูแล แล้วก็พยายามที่จะ ศึกษา แล้วก็สร้างสร้างกรอบกติกาที่ทุกคนสามารถที่จะเล่นในกรอบกติกาเดียวกันอืม
ป้องกันความเสี่ยงได้ hedge fund ที่จะ hedge fund จะเลือกไปสินทรัพย์อื่น
ไม่เลือกมาสินทรัพย์ที่ตรงนี้ก่อนเลย ดัง นั้นเนี่ยอืม
ถ้าเลือกแบนไปเลย ผมมองว่ามันเป็นการปิดกั้น
ปิดกั้นเงินทุน ปิดกั้นแหล่ง ทุน ปิดกั้นนักลงทุนต่างชาติ ค่ะ
แล้ว ยิ่งทำส่งผลกระทบระยะยาวอีกอืม
ถ้า มันไม่ดึงดูดนักลงทุน หรือไม่ดึงดูดเงินใหม่เข้ามาเลยอะครับ อืม
ประเทศเราสร้างเงินไม่ทันหรอกครับ ที่จะให้ตลาดเติบโต จริงค่ะ
โจทย์ที่เขาจะต้องไปแก้ก็คือว่าทำอย่างไรให้ปิดช่องว่างของการที่ไม่มีหุ้น
มันโปร่งใสต่อนักลงทุน ทุก คนนะครับ ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณพี่ต้ามากเลยนะคะ ที่มา ร่วมแชร์ครับผม
ว่า เอ่อ บอทเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้แบบจะเข้ามาเป็นคู่คู่กัดอะไรกับรายย่อย
หรือว่ามาเป็นผู้ร้ายในขณะที่ตลาดกำลังขาลงเพียงแต่ว่า อือฮึ
เราอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจถึงหลักคิดของมันเนาะว่า
จริงๆแล้วมันทำงานยังไง แล้วก็สาเหตุของจริงๆแล้วที่เกิดขึ้นกับตลาดหุ้นไทยตอนนี้เนี่ย
เราจะได้มีข้อมูลในการที่ไปคิดวิเคราะห์กันได้เยอะขึ้นว่าปัญหาเนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่ตรงไหนนะคะ

ขอบคุณครับขอบคุณระดาขอบคุณคุณผู้ชมด้วยครับ